คุณผู้ชมครับที่จังหวัดเลยอันนี้เรื่องบัญชีม้า
คือมันมีสามีของทางผู้ต้องหาในคดีบัญชีม้าเครือข่ายพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
ยังคงตามหาภรรยาหลังจากไม่แน่ใจว่าได้ประกันตัวแล้วหรือยัง

คือผู้สื่อข่าวเนี่ยไปพูดคุยนะครับกับทาง แม่บ้าน ครอบครัวคุณมินนี่นะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเปิด
บัญชีม้าได้รับการประกันตัวออกมาตั้งแต่ช่วงเย็น ยี่สิบเจ็ด กันยายนเพราะมีคนเอาเงินไปวางไว้เนี่ยเป็นเงินประกันเนี่ยนะฮะ
แสนห้าหมื่นบาท คุณเรไรเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นแม่บ้านครอบครัวคุณมินนี่
บอกว่าส่วนตัว ก็ไม่เชื่อว่าคุณมินนี่เป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ครับ
เพราะว่าเคยทำงานเป็นแม่บ้านรับใช้ครอบครัวมินนี่มานานกว่าสิบปี
แล้วก็มีบุญคุณกับเธอมากๆและครอบครัวคุณมินนี่เนี่ย
บอกให้เธอไปเปิดบัญชีเพื่อโอนเงินเดือนให้
โดยมีหัวหน้าแม่บ้านอีกคนเอาสมุดบัญชีของเธอ
ไปมอบให้กับครอบครัวคุณมินนี่นะครับยึดไปแล้วก็ไม่ได้คืนอีก
ก็เลยไปเปิดอีกบัญชีคนละธนาคารเพื่อรับเงินเดือน
จึงไม่รู้ว่ามีเงินเคลื่อนไหวในบัญชีที่ยึดไปหรือเปล่า
จนกระทั่งมาถูกจับเนี่ยตอนนั้นตกใจมาก
ไม่คิดว่าบัญชีจะถูกนำไปใช้ผิด กฎหมายหนูก็ยังไม่เชื่
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเห็นหัวหน้าแม่บ้านคนนี้ครับ
ไปหาคนมาเปิดบัญชีแต่ไม่รู้ว่าหาให้ใคร

วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ไปเจอกับนายทองใสครับ
คุณทองใสเนี่ยเป็นสามีของคุณแสงเดือน
ผู้ต้องหาที่ถูกจับไปพร้อมกับนางเรไร
แต่วันนี้นายทองใสบอกว่ายังไม่เจอกับนางแสงเดือนที่เป็นภรรยา นะครับ
ยังไม่กลับมาบ้านแม้จะมีข่าวว่าผู้ต้องหา
ได้ประกันตัวมาหลายวันแล้วก็ตาม
คุณทองใสเนี่ยโทรติดต่อภรรยาไม่ได้
พยายามโทรไปถามตำรวจไซเบอร์
แต่ตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าได้รับการประกันตัวหรือไม่
ตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่ามืดนะครับมองไปทางไหนทุกทิศเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครกินไม่ได้นอนไม่หลับฮะ
ถ้าเกิดว่าภรรยาเนี่ยดูทีวีอยู่หรือว่า

อยากให้ช่วยติดต่อกลับมาเพราะว่าตอนนี้คนที่บ้านเป็นห่วงนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางคุณทองใสครับ
ผมก็ยังสงสารอีกสองคนนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมก็อยากให้ช่วย ประกันให้ผมหน่อยครับ
อืมซึ่งเราก็ไม่มีเงินใช่ไหมพี่
เหมือนกับมินนี่ก็บอกว่าเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย

แม่เขาเมียเขาก็เป็นหลักที่ดูแลครอบครัวอยู่แล้วเนอะ
ขอให้ยื่นมือมาช่วยประกัน อีกสองคนด้วยครับ เนี่ยนะฮะ
ครสามคนนอกจากคุณทองใสภรรยาแล้วก็มีคุณเรไรเป็นแม่บ้านคนแรกเหมือนกัน
มีการปกปิดข้อมูลกับศาลโดยที่ไม่บอกว่าเป็นบ้านพักของข้าราชการระดับสูง
ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีคำชี้แจงจากศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
ซึ่งออกเอกสารนะคะเป็นการชี้แจงกรณีจากที่ปรากฏข่าวการนำเสนอของสื่อมวลชนว่า
เจ้าพนักงานตำรวจได้นำหมายค้นซึ่งออกโดยสารอาญาไปตรวจค้นบ้านพักอาศัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วต่อมาก็มีคนอ้างว่าเป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข่าวว่าเป็นบ้านพักอาศัยของตน
เจ้าพนักงานตำรวจผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหลอกลวงศาลด้วยการปิดบังข้อเท็จจริงไม่ให้ข้อมูลต่อศาลว่าบ้านหลังที่ขอให้ออกหมายค้นนั้นเป็นบ้านพักของข้าราชการตำรวจตำแหน่งระดับสูงในลักษณะว่าเป็นเหตุให้ศาลนั้นออกหมายค้นผิด
ซึ่งศาลอาญาเนี่ยนะคะก็ออกเอกสารชี้แจงบอกว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าศาลอาญานั้นออกหมายค้นไปโดยชอบตามพยานหลักฐานที่ผู้ร้องขอให้ออกหมายค้น
ซึ่งกรณีหากมีเหตุที่จะออกหมายค้นที่ระโหฐานใดๆตามกฎหมาย เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจหน้าที่นั้นสามารถร้องขอให้ศาลออกหมายค้นได้โดยไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าที่ระโหฐานนั้นจะมีข้าราชการตำแหน่งระดับสูงหรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงหรือบุคคลสำคัญคนใดเป็นเจ้าของหรือครอบครองอาศัยอยู่หรือไม่นะซึ่งการยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายค้นนั้นผู้ร้องก็มีหน้าที่ต้องเบิกความหรือให้การต่อศาลตามความเป็นจริง
ไม่ปิดบังข้อมูลเพื่อศาลจะได้ใช้เป็นพยานหลักฐานพิจารณาคำร้องขอให้ออกหมายค้นว่ามีเหตุที่จะออกหมายค้นตามกฎหมายจริงตามที่เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกกฎหมายให้ออกหมายค้นกล่าวอ้างหรือไม่
แต่หากได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนย่อมมีความเสี่ยงที่จะกระทบสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการครอบครองที่อยู่อาศัยในเคหสถานของบุคคลโดยปกติสุขตามที่มีการรับรองไว้ในบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นนะคะศาลอาญาจึงอยู่ระหว่างตรวจสอบว่ากรณีที่เจ้าพนักงานผู้ร้องขอให้ออกหมายค้นหรือผู้ที่ให้การเป็นพยานในชั้นขอให้ศาลออกหมายค้น
เจตนาปิดบังข้อเท็จจริงต่อศาลในการนำเสนอพยานหลักฐานตามที่มีการเสนอข่าวหรือไม่
เพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนและความโปร่งใสเพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
อันนี้ก็เป็นการออกเอกสารชี้แจงจากสารอาญา
ค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับก็ตามกันมาแบบต่อเนื่องนะฮะเต็มๆนะครับกรณีของทางรองโจ๊กเรื่องหมายค้นก็ส่วนหนึ่ง
เรื่องคุณมินนี่เมื่อวานนี้กับพันตำรวจเอกภาคภูมิและที่ สำคัญเรื่องบัญชีม้า ค่ะ
เว็บพนันออนไลน์อะไรต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมายในเรื่อง เดียว ค่ะ
เรื่องผบตรด้วยอีก นะครับอืม